มาดูประเด็นนี้กันก่อนคล้ายกันเหมือนกันแหละค่ะคุณผู้
ชมวัยรุ่นสองกลุ่มเป็นอริกัน ครับ
ไล่ยิงกันกลางวันแสกๆแล้วรู้ไหมคะ กระสุนเนี่ยมันไปโดนคนที่
เขาไม่ได้รู้อิโนอิเน่เลยอะ

หน้านั่นไปเลยอะ รถกระสุนมันจะไล่ยิงในตัว ไปดังๆอีกเที่ยวเลยเห็นว่า รถเราอีกอะไรนั่นนะ

เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นพอดีเห็นไหม

กรุงเทพมหานครคุณผู้ชม
สาดกระสุนใส่กันแบบดื้อแบบนี้เลย
ค่ะอ่าส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นพลเมืองดีอีกคนเนี่ย
ถ่ายคลิปอีกมุมไว้ได้ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุนี่ ไปรุมทำร้ายคู่อริกลาง ถนนรุม กระทืบอะค่ะโอ้โฮโอ้โฮครับ
แล้วในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมดูดีนะคะเห็นไหมวงกลมอะค่ะ
ถือปืนอยู่ด้วย ถือปืนแล้วรุมกระทืบคู่อริ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบไปเลยค่ะหลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุอุกอาจนี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสองโมงของวันที่สิบห้า
มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณหน้าปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้า
นี่ค่ะนี่กลุ่มคู่อรินะคะ โอ้โห สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นวัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
พอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุไปพบกับกลุ่มนักเรียนคู่อริ
อืมจากนั้นก็เลยตัดสินใจวกรถกลับมาก่อเหตุครับ
ใช้ปืนยิงกลุ่มคู่อริได้รับบาดเจ็บสามคนยังไม่พอยังไม่หมด
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นหญิงสูงวัยอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
อายุหกสิบสี่ปีโดนลูกหลงค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาบริเวณนั้นพอดิบพอดีคุณผู้ชม
แล้วไปโดนลูกหลงคมกระสุนเจาะเข้าที่ใต้หัวเข่าด้านซ้ายครับ
นี่ค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่ค่ะ
จริงมาเจอแก๊งนี้นะคะต่อมากลุ่มวัยรุ่นชาย
ก็ไปก่อเหตุอีกครั้งใช้ปืนยิงคู่อริได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
บริเวณตรงข้ามโลตัสศรีวราเขตวังทองหลาง
รวมแล้วงานนี้เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บหกราย ครับ
มีทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับในเหตุการณ์และไม่เกี่ยวข้องกับในเหตุการณ์
นี่ค่ะโอ้ภาพชัดแบบนี้น่าจะจับได้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
จุดแรกก็คือบริเวณซอยรำคำแหงสามสิบเก้า
จากการพูดคุยกับนางนงนุษย์อายุห้าสิบสองปีเป็นแม่ค้าขายอาหารริมทาง
แล้วก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะเล่าว่า
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนปั้ง
ตอนแรกเอกใจนึกในใจว่าเอ๊ะเสียงอะไรกัน
ไม่นานนัดที่สองก็ตามมาค่ะ
ก่อนที่พี่สาวเนี่ยจะวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยหลบหลบวัยรุ่นยิงกัน
เฮ้ยเราก็ว่ามันเสียงอะไรวะก็มองขึ้นไปข้างบนก็นึกว่าข้างบนเขาทำอะไรกันก็เห็นมีมีเขม่าอะแล้วก็ พออีกปั้งนึงคือหูเราก็ดับเลยฮะ เสียงอะไรทำไมมันดังอย่างพอดี พี่สาวเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขายิงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นแบบ ควักปืนออกมาเลยอะเออเห็นปืนในมือเลยอะไม่รู้ว่าแกจะเดินได้อีกหรือเปล่า

แล้วแกก็อายุประมาณนี้แหละ
คุณผู้ชมนอกจากจะมีคนเจ็บแล้วนะคะ
รถของชาวบ้านที่เขาสัญจรผ่านไปมาแถว

เจ้าของกล้องหน้ารถนั่นแหละคุณผู้ชมที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
นี่ค่ะพานักข่าวของเรามาดูรถของตัวเอง
คมกระสุนเจาะเข้าตัวฝากระโปรงรถ
เป็นร่องรอยขนาดใหญ่แบบนี้
เขาเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเขาภรรยาแล้วก็ลูกสาว

พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันมา
แล้วกระสุนเนี่ยก็พุ่งเข้ามาใส่หน้ารถของเขาเลยค่ะ
คนที่ยิงใส่รถเขาเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อัดท้ายซ้อนสามกันมา

เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
คนในรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
มาดูในส่วนของคดีความกันบ้างนะครับ

ผู้ก่อเหตุทั้งสามคนผู้ชายอายุสิบเก้าปีสองคน
แล้วเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุสิบแปดปีผู้ชายเหมือนกันนะฮะ
ให้การว่าเป็นการยิงผิดตัวเอ้า เล่ามาตั้งนานยิงผิดตัว
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
แต่งกายเป็นเด็กช่างก็เลยตะโกนมาในลักษณะท้าทาย
ก่อนที่จะก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา
เฮ้ย ร่วมกันพยายามฆ่า ค่ะ ค่ะ ข้อหาหนักเลย ครับโดนข้อหา หนักนะฮะ โอ้ แต่งตัวยังไง เนาะ
คล้ายเด็กช่างผมจะได้ระมัดระวังไม่แต่งให้มันคล้าย
โอ้นี่คุณไม่ดูกันให้ดีตีกันมันก็ไม่ดี
อยู่แล้วล่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เด็กช่างพวกเลยยิงซะ ยิงซะยิงผิดตัวด้วย คุณผู้ชมฮะตาม